คุณผู้ชมคะเมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาคือวันสุดท้ายในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจรถไฟแล้วนะคะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการสั่งยุบตำรวจรถไฟเพื่อย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามหน่วยงานต่างๆในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ทยอยเก็บข้าวของกันเขาบอกว่าภาพนี้คงจะเหลือแต่ความทรงจำแล้วนะคะ

ไม่ต้องนึกถึงตำรวจ นะนึกถึงประชาชน ทำให้ประชาชน นะครับ
สิ่งที่อยากให้เห็น ไม่ต้องคิดถึงตำรวจ
เพราะตำรวจถึงที่ไหนก็ตำรวจ ขอให้นึกถึงประชาชนอย่างเดียว
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไหวยิ่ง ครับ เข้าใจแล้วพี่ อืม ผมสู้พี่ สู้มานานแล้วเนี่ย

ร้อยตำรวจโทสมควรปั้นกันอินนะคะรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์เขตปทุมวันกรุงเทพค่ะ
วันนี้ร้อยตำรวจโทสมควรมาเก็บของใช้ที่สถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์
หลังราชกิจจานุเบกษาประกาศให้ยุบกองบังคับการตำรวจรถไฟ
ตามพรบตำรวจแห่งชาติพศสองห้าหกห้ามีผลวันนี้วันนี้ในที่นี้ก็คือเมื่อวาน
ขออภัยมีผลเมื่อวานนะคะ แล้วก็ให้ข้าราชการย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามหน่วยต่างๆ
ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถือเป็นการปิดฉาก เจ็ดสิบสอง ปีตำรวจรถไฟค่ะ
กลางดึกวันจันทร์นะคะเจ้าหน้าที่หลายสถานีก็ทยอยกันเก็บข้าวของส่งมอบพื้นที่ให้การรถไฟ
แห่งประเทศไทยก่อนเที่ยงคืนนะคะที่สถานีตำรวจรถไฟธนบุรี
ถนนรถไฟในเขตบางกอกน้อยมีกำลังพลยี่สิบนายมาเก็บข้าวของ
แล้วก็ทรัพย์สินทางราชการกรอบรูปต่าง
หลังตัวแทนการรถไฟแห่งประเทศไทยประสานหัวหน้าสถานี
นำกุญแจมาคล้องประตูในช่วงเที่ยงคืนวันที่สิบเจ็ดตุลาคมค่ะ
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่สถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์นะคะ
ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่มาทยอยขนย้ายเข้าของอยู่
ป้ายรายชื่อผู้บังคับบัญชาต่าง
ระบุรายชื่อหัวหน้าสถานีตำรวจคนสุดท้าย
ลำดับที่สามสิบสี่คือพันธุ์ตำรวจโทพินิษฐ์ช่วยกุล
ก็คือจบอะสิ้นสุดอะ
สิ้นสุดเวลาดำรงตำแหน่ง สิบหก ตุลาคม หกหก นั่นเองนะคะ
คุยกับร้อยตำรวจโทสมควรนะคะก็บอกว่า
ที่ผ่านมาเขายื่นขอความเป็นธรรมให้ข้าราชการตำรวจส่วนหนึ่ง
และประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน ต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
แล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีเพราะไม่เห็นด้วยกับการยุบ
ตำรวจรถไฟเนี่ยมีภารกิจดูแลความปลอดภัยและให้บริการประชาชน
ถ้ามีเพียงรอปภมาทดแทนก็อาจทำหน้าที่ได้ไม่เท่า

เขาทำงานที่นี่มามากกว่า สามสิบสี่ ปี ผูกพันแล้วก็รักองค์กรนี้มาก

ปากชูพูดเนาะ พอขึ้นได้กับนี่แหละที่นี่ ลงตั้งแต่ปีสามสี่ กุมภากุมภาสามสี่ที่มาลงครับสามสิบกว่าปีที่มาลงที่นี่
ถามว่าความผูกพันผมผมผมผม ไม่งั้นผมไม่ทำ
ทีมข่าวเราไปที่สถานีรถไฟหัวลำโพงด้วยนะคะ
ก็ได้คุยกับประชาชนบางส่วนเขาก็บอกว่าเขาก็หวั่นใจเหมือนกันนะ
พอไม่มีตำรวจรถไฟเขารู้สึกว่าการมีตำรวจรถไฟ
มันทำให้เขาอุ่นใจแล้วก็มั่นใจในความปลอดภัยมากกว่าค่ะ

มันยังไม่วายมีเลย แต่คุณป้าก็ได้ยินข่าวอยู่นะว่าเขามียุบตำรวจรถไฟไปอะไรประมาณ ข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ค่ะได้ยินข่าวดูค่ะ มันก็รู้มีความรู้สึกไม่ค่อยดี มีว่ามีตำรวจรถไฟ
ดีกว่าค่ะ ดีกว่านอกจากความเชื่อมั่นอะไรต่างๆก็ดีกว่า ความ
ชื่อมั่นดีกว่า คือกองบังคับการตำรวจรถไฟเนี่ยอยู่ในสัง

ค่ะ นะฮะก็ยุบไปตามการปฏิรูปองค์กรตำรวจ
ตามพรบตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ตำรวจรถไฟเองก็มี ไม่กี่นายหรอกฮะ
คือประมาณสักเจ็ดแปดร้อยนายมั้งถ้าผมดูจากตัวเลขอะนะ

ความจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีคำถามกันว่า

ประชาชนก็มองว่ามีก็ดีกว่าไม่มี อย่างน้อยมีมีข้าราชการมีตำรวจใส่ชุดตำรวจเดิน หรือว่าตรวจตรามันอุ่นใจ ตรวจตรา
โจรผู้ร้ายมันก็ยังไม่กล้า แต่ตอนนี้คำถามคือพอยุบ มันน่าจะกลัวหน่อย
ตำรวจรถไฟไปแล้ว ตำรวจรถไฟอะท่านก็ยังเป็นตำรวจอยู่นั่นแหละ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะไปอยู่ในสังกัดของสอบสวนกลาง อ่าเดี๋ยวผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ค่ะ
กล้องท่านก็จะไปดูว่าอะใครจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็จัดสรรกันไป
ส่วนใหญ่ก็จะขอย้ายกลับไปอยู่ตามภูมิลำเนาเดิมของตัวเอง ค่ะไปสังกัด
ตามสังกัดต่างคำถามคือเอาแล้วใครจะมาทำหน้าที่แทน
เขาบอกว่าจะเป็นตำรวจท้องที่ค่ะ เพราะทีแรกเนี่ยถึงขั้นมีการพูดกันว่าสุดท้าย
มันต้องมีคนดูแลขบวนรถไฟและสถานีรถไฟ เดี๋ยวเราจะต้องมีรถไฟความเร็วสูง อ่าค่ะ
เราจะขยายรถไฟเราเยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะ ก็ต้องไปจ้างบริษัทรอปภเอกชนเหรอ ใช่ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าลดขนาดองค์กรแต่ไปเพิ่มงบประมาณอีก
เปลืองเงินหรือเปล่า ก็ถูกตีตกไป ตอนนี้ก็เลยต้องวนกลับมาที่สงสัยการรถไฟ
มาดูแล สถานีรถไฟและขบวนรถไฟ มันก็ย้อนมาที่ตำรวจอยู่ดี ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ มันเป็นอย่างนี้ นี่แหละก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไง
แต่เขาบอกว่ามันก็จะเป็นพื้นที่รับผิดชอบแหละ
ว่าอยู่ในพื้นที่ไหนก็ให้เป็นตำรวจพื้นที่นั้นรับผิดชอบกันไป
แต่ คุณรัชพรคือ แล้วยังไงตำรวจก็คือต้อง
ถ้าตามสถานีรถไฟตำรวจก็ต้องส่งกำลังมาประจำสถานีรถไฟ
หรือรอให้เกิดเหตุก่อนแล้วค่อยมาทำงานเหรอคะ?
หรือถ้าขบวนรถไฟจาก หัวลำโพงไปเหนือ ไปใต้ ต้องสถานีไหนดู แล้วระหว่าง
เขาบอกว่าเกิดเรื่องในพื้นที่ไหนก็ต้องเป็นพื้นที่นั้น

อันนี้ยังไม่ได้ลงในรายละเอียด
จังหวัดนี้ พอพอจะพ้นจังหวัดก็ลง

อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องคิดต้องคุยกันนะ
อย่าไปคิดว่าโอ้โหอายุแล้วก็อาจจะไปอยู่ไหนก็ไปอยู่

เนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังคำชี้แจงนะคะ
สถานีรถไฟนครราชศรีมาห้าแยก
หัวรถไฟเขตตัวเมืองโคราชนะคะ
เหลือแค่สถานที่แล้วก็ความเลือนลางของป้ายค่ะ
ประตูหน้าอาคารก็ถูกล็อกเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ
บ้านพักตำรวจรถไฟโคราชก็เงียบเหงาค่ะ
เจ้าหน้าที่ ยี่สิบเก้า นายทำหนังสือคืนบ้านพัก
แล้วก็สถานีให้กับการรถไฟตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมแล้วนะคะ ครับ
หนึ่งในตำรวจรถไฟที่เคยปฏิบัติหน้าที่ก็บอกว่า

แต่แน่นอนล่ะความเป็นตำรวจของพวกเขาไม่ได้หายไป
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดใหม่